ออฟชนะพลนี่นี่แทบจะไม่ใช่พระเอกแล้ว
นี่แทบจะเป็นสายมูเตลูคนหนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะอะไรเอ๊ะอะมูเตลูเอ๊ะอะมูเตลู
แล้วไม่ได้ไปมูคนเดียวนะพาแฟนสาวคุณฮาน่าเนี่ยไปมูเตลูด้วย
ล่าสุดขึ้นเหนือเจ้าตะต่อนหยอด
ไปทำบุญกันที่วัดป่าธรรมชาติดอยงามจังหวัดเจียงใหม่จ้า
ที่เขาบอกว่าปังนี่ใช่แล้วค่ะวัดนี้ปังมากนะ
ได้เพื่อนพี่น้องดาราไปร่วมบุญกันหลายคนเลยค่ะพี่แจ๊ค
ซึ่งก็เหมือนว่าดวงกับแฟนสาวฮาน่าเนี่ยเขาจะเป็นแบบคู่กันนะ
สมพงษ์กันเหรอ เพราะว่าเพราะว่ามีหมอดูทักว่าคู่นี้เขาเป็นเนื้อนาบุญกัน
เออหรือว่าอาจจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า
อ๊อฟเองก็ไม่แน่ใจแต่มีหมอดูเคยทักนะคะว่าดวงของเขาเนี่ย
จะต้องไปไหว้พ่อปู่พญานาคที่จังหวัดนครพนมแล้วจะประสบความสำเร็จ
ซึ่งบังเอิญบังเอิญคุณผู้ชมฮาน่าเนี่ยเขาก็มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนครพนม นี่ไง
เวลาไปไหว้ขอพรด้วยกันก็เหมือนได้พาหวานใจเนี่ยกลับไปเที่ยวหาครอบครัวด้วย
เห็นไหมคนมันคู่กันนะเนาะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของหนุ่มอ๊อฟพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ ชอบทำบุญครับ
คือเขาโชคดีที่แบบว่าหนึ่งในดวงชะตาเขาที่มีหลาย

ทักว่าต้องไปไหว้นี้นะอะไรอย่างนี้ก็เป็นจังหวะได้กลับบ้านพอดี
ก็เป็นเรื่องของความ บังเอิญเนาะ ค่ะ นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรยิง ปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเออได้ กลับ บ้านพาแฟนไปเที่ยว ที่บ้านด้วยได้บุญด้วยได้ทำบุญไปด้วยดีจะตาย เออนะคะ ค่ะ อืม